ตอนนี้ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่เพิ่มขึ้นทุกวัน

คือครบแล้วค่ะตอนนี้เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะคะ
ในแต่ละจังหวัดเองเขาก็มีการเตรียมความพร้อม
โดยเฉพาะการรองรับกลุ่มที่ติดเชื้อยังไม่มีอาการมากนัก
ก็ต้องไปอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม

เตรียมความพร้อมในเรื่องนี้นะคะ
นายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ค่ะ
วันนี้พร้อมคณะเลยนะคะไปตรวจสถานที่จัดเตรียม
เป็นโรงพยาบาลสนามรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในแพร่
แพร่เขาก็เพิ่มขึ้นทุกวันเช่นเดียวกันนะคะ
จุดนี้ที่จัดทำเป็นโรงพยาบาลสนามคือศูนย์ประชุมและแสดงศิลปะวัฒนธรรมล้านนาตะวันออก
นายแพทย์วิชินโชติปฏิเวชกุลเป็นผอโรงพยาบาลสนามจังหวัดแพร่
พาผู้ว่าตรวจเยี่ยมสถานที่และให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์
ปฏิบัติงานประจำโรงพยาบาลสนามแห่งนี้นะคะ
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลสนามแห่งแรกของจังหวัด
สามารถรองรับผู้ป่วยได้ แปดสิบ เตียง และจะขยายเพิ่มเป็นอีก หนึ่งร้อย เตียง
มีเจ้าหน้าที่ภาคสนามปฏิบัติการและอำนวยความสะดวก
ดูแลความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ

วันนี้จังหวัดแพร่เปิดให้บริการโรงพยาบาลสนามแล้ว
โดยผู้ที่ติดเชื้อจะต้องเข้ารับการรักษาที่
พยาบาลสนาม สิบสี่ วัน ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการรักษาต่อไป
นอกจากนี้คณะกรรมการควบคุมโรคนะคะ
เตรียมโรงพยาบาลสนามไว้เพิ่มอีกด้วยสองจุดค่ะ
คือที่ห้วยโรงอำเภอร้องกว่างและกองพันทหารม้าที่ สิบสอง
ค่ายพระยาชัยบูรณ์อำเภอเด่นชัยท่าท่านะคะ
ถ้าเป็นในกรณีที่มีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นค่ะ ข้ามจากภาคเหนือมาที่ภาคอีสานที่จังหวัดขอนแก่นเป็นพื้นที่สีแดงนะคะเพราะขอนแก่นตอน
มีผู้ป่วย สองร้อยห้าสิบแปด รายค่ะ

และภาพที่คุณผู้ชมเห็นที่เขาไปตรวจคือหอพักหญิงที่ยี่สิบหก
ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
จะถูกใช้เป็นโรงพยาบาลสนามแห่งแรกของจังหวัด
มีทั้งหมด แปดสิบหก ห้อง
รองรับผู้ติดเชื้อได้ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบแปด คนนะคะ

ซึ่งขณะนี้เองมีผู้ติดเชื้อที่มาพักที่โรงพยาบาลสนามนี้ ยี่สิบเจ็ด คนแล้วค่ะ
ทุกคนเป็นผู้ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการหรือว่าอาการค่อนข้างน้อยนะคะ
ในยี่สิบเจ็ดที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าจะสามารถกลับบ้านได้เร็วๆนี้
นายแพทย์สมศักดิ์เทียบเก่าค่ะเป็นผอโรงพยาบาลสนาม
เปิดเผยว่าโรงพยาบาลสนามนี้รับผู้ติดเชื้อไม่มีอาการ
และแสดงอาการน้อยเฝ้าระวังสังเกตอาการเพื่อรอกลับบ้าน
มีระบบตรวจวัดอุณหภูมิผ่านกล้องวงจรปิด
ทุกคนสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ
เจ้าหน้าที่จะใช้ระบบการพูดคุยแบบออนไลน์
เมื่อถึงเวลารับประทานอาหารรับยา
เจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งข้อความให้ทุกคนอยู่ภายในห้อง

ขณะที่เจ้าหน้าที่นำอาหารน้ำดื่มและยา
ไปให้ประจำทุกห้องแต่วางไว้ที่หน้าห้องค่ะ
โรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ยังมีการดูแลผู้ติดเชื้อโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
อย่างใกล้ชิดควบคู่กับการดูแลเรื่องของสุขภาพจิตไปด้วยค่ะ
จากอีสานไปใต้ค่ะตอนนี้หลายที่นะคะจะต้องเตรียมความพร้อมนะคะ
เป็นการเตรียมความพร้อมของโรงพยาบาลสนามที่ภูเก็ต

ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรฮิรันประสานการอธิบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต
ผู้บริหารทุกภาคส่วนและทีมคณะแพทย์ของโรงพยาบาลสนามวชิระภูเก็ต
ลงพื้นที่สำรวจในการเต็มความพร้อมค่ะ
เพื่อรองรับจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติม
ภายในมหาวิทยาลัยราชพัฒน์ภูเก็ต
โดยมีเทศบาลตำบลรัศดาเร่งรัดเตรียมสถานที่
ทั้งเรื่องของอุปกรณ์และระบบการบริหารจัดการ

มีพื้นที่รองรับผู้ป่วยได้สองร้อยหกสิบห้าเตียงค่ะ
สำหรับระยะที่หนึ่งเปิดรองรับผู้ป่วยเจ็ดสิบเตียง
ทั้งนี้แนวทางการจัดเตรียมโรงพยาบาลสนามจะเป็นไปตามหลักดำเนินงานของคณะแพทย์โรงพยาบาลสนามวชิระภูเก็ตค่ะ